คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็ต้องถามถึงเธอหน่อยละกันเพราะว่า
หายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์ไปก็พักใหญ่เหมือนกันนะโมมนชนก
สต์มาสที่จะถึงนี้ก็เลยถือโอกาสย้อนถามหน่อยถึงเหตุการณ์ดราม่าหลายเดือนก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตเลยนะคะ
ส่วนที่หลายคนโยงว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนผลกระทบจากเหตุการณ์ตอนนั้น

โมก็ย้ำชัดเลยว่างานละครยังคงมีการถ่ายทำตามปกติอยู่นะจ๊ะ

มันก็เป็นเรียกว่าบทเรียนของโมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของโมครั้งนี้ในชีวิตนะคะ
ละครมีเหมือนเดิมค่ะถ่ายละครสองเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
จริงเหตุการณ์นั้นอย่างที่บอกเลย
ก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงมากเลยค่ะ ค่ะ ใช่ อืม นะก็เป็นบทเรียนราคาแพง มากอย่างที่โมบอกส่วนเรื่องหัวใจเอามาถามหน่อยดีกว่าตอนนี้เจ้าตัวยอมรับว่า
หลังจากที่ลดสถานะไปแล้ว ลดสถานะกับหนุ่มคาทาโอสถานุเคราะห์
แล้วพี่แจ๊กกะลีน เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย เออลดไปแล้ว

กับอดีตหนุ่มเคยสนิทอย่างบี้เดอร์สตาร์
ล่าสุดก็มีภาพออกมาว่าทั้งคู่ไปกินข้องกินข้าวด้วยกันใช่ไหม
ไปฟังกันดีกว่าจ้า

แล้วเขาจะมีการกินข้าวกันทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะก็โมว่างพอดีเขาก็เลยชวนไปด้วยแค่นั้นเลย

ค่ะไม่เป็นไรให้กำลังใจทุกคนนะคะ